เล่ามาอาทิตย์ที่แล้วคืออย่างนี้มันมีรายการเศรษฐีป้ายแดง
นวัดเขาไปออกรายการกับพิธีกรคนใหม่

จิ้นตัวเองไปออกรายการมาก็แฮปปี้กันดี

ดิฉันติดใจขอพี่ป้องไปอีกเทปได้ไหม
ไปนี่ไปเลยบุกโรงงานสาระเป๋า
เฮฮาล้วงเคล็ดลับอะไรกันมาได้ขนาดไหน

เหรอฮะ ไม่ว่าง ไม่ว่างจริงๆ
ที่เขาชอบมาว่าพี่ป้องนู่นนี่นั่นเลยคน

อะไรใหญ่แม่ ตอนนี้ กล้าม
ซาลาเปา เลือกมาถูกคน เขามี เออ ซาลา

ใช่ใช่ใช่ ไม่พอสองคนเขามีเมียสองคนจริง ๆอยู่ด้วยกันด้วย อ่า เออ พี่ป้องกี่ กี่คนถาม

แม่หันมา
แม่ อะ เอายัง
คิดไหม เนี่ยชอบให้ผมพูดอะไรเงี้ยแล้วผมก็เสียลุกแบบ ตอนแรกก็ไม่คิดหรอกนี่แหละ ตอนแรกก็ไม่คิดหรอก เอาละ
ไม่มันคือการแสดงก่อนจะผ่านด่านเมียถามเมียหลวงก่อนเมีย เออ เออเออเออ เมียชอบแบบเนี้ยมึงบอก

ดีไม่ดีดูที่ทองนะทุกคน มู

นอกจากที่ห้อยคออยู่นี้มีอยู่บนห้องมีอะไรอยู่ไหมฮะ

เทียบ
คุ้มมากนอกจากอาหารเขาอร่อยแล้วก็คือแบบว่าพี่ป้องคือแบบ

ป้องนวัด